ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้มีคำสั่งย้ายตำรวจยศร้อยตำรวจตรีนะคะที่มีภาพปรากฏอยู่ในคลิปค่ะว่าใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายใต้กระโปรงของนักศึกษาภายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปางนะคะตอนนี้ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนเจ้าตัวยอมรับว่าที่ทำไปเพราะความคึกคะนอง

พลตำรวจตรีอุดมพรหมสุรินทร์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้าอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางก็เปิดเผยนะคะว่าล่าสุดพลตำรวจโทธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าให้ความสนใจกับคดีนี้พร้อมสั่งการเรียกนายตำรวจยศร้อยตำรวจตรีไปประจำกองบังคับการที่ตำรวจภูธรภาคห้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
กว่าคดีจะมีความคืบหน้าหรือสอบสวนเสร็จเนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่แต่ไปก่อเหตุไม่สมควรค่ะ โดยจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบนะคะว่าตำรวจนายนี้ถูกกระทบกระเทือนหรือมีผลกระทบทางด้านจิตใจอะไรหรือเปล่าที่เป็นมูลเหตุให้กระทำเรื่องที่ไม่ถูกต้อง